เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย

ตอนนี้มันกระจายไปตามแต่ละภาค
โดยเฉพาะหัวเมืองใหญ่ของแต่ละภาคเจียงใหม่

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละจังหวัดกันหน่อยค่ะ
อย่างกาลสินค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
เมื่อวานนี้ก็นำทีมนะคะร่วมกันแถลงข่าวการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
นำโดยผู้ว่าก็คือนายชัยธวัฒน์เนียมสิริ
ผู้ว่าบอกว่าล่าสุดค่ะพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
เป็นหญิงอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอำเภอคล้องชัย
ติดเชื้อจากเพื่อนที่เป็นผู้ป่วยในจังหวัดน้องคาย
ประเด็นน่าสนใจที่ยกจังหวัดกาลสินมาเพราะคุณผู้ชมฟังไว้นะคะ
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อรายล่าสุด
พฤติกรรมของเขาก็คือไปใกล้ชิดกับเพื่อนผู้ป่วยที่จังหวัดน้องคาย
โดยการรับประทานอาหารร่วมกันดื่มน้ำแก้วเดียวกันนั่นไง
ดื่มน้ำแก้วเดียวกันไม่ได้นะคะตอนนี้เนี่ยของใครของมัน
เราถึงพยายามย้ำกันตลอดว่าช้อนฉันแก้วฉันห่างกันสองเมตรนะคะ ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยในจังหวัดกาลสินอยู่ที่สามราย
มีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคสะสม เจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกันค่ะ
สำหรับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศจากประเทศที่เป็นเขตโรคติดต่ออันตราย
มี ห้าสิบเอ็ด รายนะคะอยู่ในช่วงกักตัว สิบเอ็ด วัน สิบหก ราย
แล้วก็สิ้นสุดแล้วคือสามสิบห้ารายด้วยกันขึ้นเหนือค่ะ
ไปดูจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะผู้ติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
สถานการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็แพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
มีการเปิดเผยนะคะเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยเพิ่มอีกสองราย
ทำให้ตอนนี้เชียงใหม่ตัวเลขยอดผู้ป่วยสะสมรวมอยู่ที่ สามสิบหก ราย
เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค หกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย หนึ่งในสองคนที่เป็นผู้ป่วยพบเมื่อวานนี้
รายแรกเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตนี่คนก็ติดเยอะ
ใช่ค่ะ เบอร์หนึ่งของภาคใต้เหมือนกันนะคะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติมว่า
เดินทางไปยังสถานที่ใดจุดไหนอย่างไรบ้างส่วนที่สองเป็นกลุ่มเฝ้าระวัง
ที่มีประวัติไปเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง
ซึ่งตอนนี้ค่ะสสจสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการติดตามอยู่แล้วตรวจสอบอยู่แล้วนะคะ
พิศนุโลกไปดูกันหน่อยค่ะ

เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์

พบผู้ป่วยรายที่สี่ในพื้นที่เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี

นายกถึงต้องมีการชะลอการเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ

เพราะรายที่สี่ของพิศนุโลกเนี่ย
เธอเป็นหญิงไทยที่ไปเรียนอยู่ที่อังกฤษ
แล้วเดินทางกลับมาถึงมาตุภูมิ
ประเทศไทยคือ สามสิบเอ็ด มีนาคม
พ่อกับคนขับรถไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
จากนั้นก็แวะที่โรงพยาบาลพญาไทยไปตรวจ
คือเริ่มมีอาการแล้วไงรับเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาแล้วไง
หลังจากนั้นค่ะวันที่สองเมษายน
ทางโรงพยาบาลพญาไทยโทรแจ้งยืนยันว่า
คุณป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ย ที่พิษณุโลกผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ชินราชนะคะแล้วก็จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบราย
ถ้าเกิดว่าไปดูตามรายภาคจังหวัดต่างตอนนี้
มีเพียงสักประมาณ สิบสาม สิบสี่ จังหวัดที่ยังไม่ถูกเจาะไข่แดง
โดยเฉพาะลำปางรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ

สำหรับใครที่มีญาติหรือว่าลูกหลาน
ทำงานและเรียนอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ
เมื่อวานี้การแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุข

ก่อนหน้านี้บอกว่าต้องขอใบรับรองแพทย์ใช่ไหมคะ
โรงพยาบาลนะคะเจ็ดสิบสองชั่วโมง

ก่อนที่จะไปขอใบรับรองแพทย์เจ็ดสิบสองชั่วโมง
กักตัวให้ตัวเองอยู่ในที่ที่ตัวเองอยู่ก่อนสิบสี่วันเป็นเบื้องต้น
เอาให้มั่นเอาให้แน่ใจว่าเราไม่มีอาการไง
และค่อยขออนุญาตสถานทูตเดินทางกลับสู่ประเทศไทยต่อไป
นี่นะคะนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ